ก่อนที่นายกรัฐมนตรีจะไม่ได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เร็วๆนี้เนี่ยนะคะ
จริงแล้วอยากให้ใช้มาตราสี่สิบสี่จัดการเรื่องนี้หน่อย
เพราะว่ายังเป็นปัญหาทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ

ยังมีอยู่นะ ยังมีอยู่ค่ะล่าสุดนะคะ
เป็นรถกระบะแต่งซิ่งค่ะปิดถนน
ชันความเร็วใต้ทางด่วนบูรพาวิถี

คุณผู้ชมไปดูคลิปกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดให้ฟังค่ะ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนที่เขาใช้รถใช้ถนนบริเวณนั้น
คุณดูสิเห็นไหม เดี๋ยวเต็มถนนเลยนะคุณ
ประมาณ ยี่สิบ คันค่ะคุณผู้ชมรถกระบะที่ไปท้าความเร็วกันบนถนน
บางนาตราดเส้นนั้นนะคะใต้ทางด่วนบูรพาวิถี

เพราะว่าเขาเองก็จะใช้ถนนก็เกรงว่าเดี๋ยวจะไปกระทบกระทั่ง
แล้วเกิดการยิงกันตายซวยอีก เดี๋ยวจะไปรบกวนการแข่งของเขา เออ

แล้วมีคนจอดรถรอดูอยู่ด้วยนะพวกกองเชียร์ต่างค่ะ
คลิปนี้ถูกแชร์โดยเพจที่ชื่อว่าจำเป็นต้องล่า
ถูกโพสต์ไว้เมื่อคืนวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยระบุข้อความบอกว่า
สดลบไปเลยแต่เซฟวีดีโอได้ทัน
ปิดถนนแข่งรถกระบะแต่งซิ่งบริเวณทางด่วนกรุงเทพบางนา
ถนนเป็นของพ่อแม่คุณสร้างเหรอ มีสิทธิ์อะไรมาแข่งรถในที่สาธารณะ
แต่ก็จริงนะคนที่เขาโพสต์ตั้งคำถามได้ดีนะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะคะ
บางคนก็มองบอกว่าแหมมันเป็นการกระทำที่ไร้สาระไม่เป็นประโยชน์อะไร
สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นด้วย
บางคนเนี่ยถึงขั้นตั้งชื่อให้เลยนะคะว่าขยะสังคม
เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมเข้มทางสาธารณะมากกว่านี้
แต่นี่เป็นปัญหาที่เรื้อรังมานานแล้วนะ
ที่ที่ฉันบอกไปเนี่ยนายกควรใช้มาตราสี่สิบสี่จัดการกับปัญหานี้นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบเบื้องต้นบอกว่า
กลุ่มรถกระบาดดังกล่าวเนี่ยมักจะนัดรวมตัวกันมาแข่งรถ
โดยจุดปล่อยรถจะมีสองช่วงคือ
กิโลเมตรที่สามสิบแปดช่วงยูเทิร์น
ก่อนถึงแยกออกไปทางมอเตอร์เวย์บางวัวเส้นนั้นนะคะ
และหลักกิโลเมตรที่ห้าสิบเอ็ดในเขตพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
และมักจะแข่งกันทุกวัน
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ส่วนวันไหนที่ตำรวจสกัดจับที่จุดไหนจุดหนึ่ง
กลุ่มพวกนี้ก็จะย้ายจุดไปเรื่อย

แต่ว่าคือกะจะไม่ให้คนเขาใช้รถใช้ถนนเลยเหรอคะ